ความตั้งใจในวัดปฏิบัติในขณะครองสมณเพศของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมนะคะ
ทำให้ท่านปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและสามารถใช้สติกำหนดรู้กฎแห่งกรรมค่ะ
วันนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปชมดูภายในของกุฏิของท่านนะคะ
เพื่อจะดูว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่านนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่าย
ติดตามจากรายงานของคุณวันทินีศรีเคนค่ะ ประตูไม้ติดกระจกใส มองทะลุเข้าไปเห็นภายใน เป็นอาสนะของหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม ในอดีตท่านโปรดญาติโยมบริเวณนี้ ส่วนพื้นที่โดยรอบเป็นกองหนังสือ ด้านหลัง
ตู้ไม้ใส่ผลงานและพัดยศ ด้านข้างซ้ายขวาเป็นห้องพระและห้องพักผ่อน อยู่ชั้นบนของกุฏิ
พระลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดเปิดเผยถึงผลงาน
และอัฐบริขารบางอย่างของหลวงพ่อจรรย์
จะรวบรวมเป็นพิพิธภัณฑ์
ให้ผู้ปฏิบัติธรรมศึกษาตามความประสงค์ของหลวงพ่อ
พิเศษอะไรว่าเกี่ยวกับหลวงพ่อเสียแล้วต้องทำอะไรมั่ง
แต่นี่คือลูกศิษย์ปรึกษากันเอง
ว่าจะทำบุญสวดอภิษฐรรมร้อยวัน

แต่สังขังตอนนี้เราก็ยังไม่ตกลงว่าจะไว้ที่ไหน
แต่ลูกศิษย์ก็พระใกล้ชิดก็ดี
รู้สึกอุปการะอุปถัมภ์ประจำหน่อยก็ดี
แต่หลวงพ่อสมัยก่อนท่านยังมีชีวิตอยู่
ก็อย่าทำพิธภัณฑ์ พิธภังนะก็คือสร้างเจดีย์
อยากจะสิ่งของที่ท่านเคยใช้อยู่
ที่ที่เคยเราเคย รับรางวัลหลายอย่างที่หลวงพ่อเคย มีอยู่
เพราะเราไม่ได้ทำในพิธภัณฑ์
แต่ท่านก็เคย พูดไว้ว่าอย่าทำพิพิธภัณฑ์สร้างเจดี
บริเวณชั้นล่างเปิดอย่างโล่งกว้าง
เป็นสถานที่ออกให้พรญาติโยม
เมื่อครั้งสุขภาพแข็งแรงจะมานั่งบนอาสนะตรงนี้
แต่เมื่อชราภาพไม่สามารถเทศได้เหมือนเคย
จะนั่งบนเก้าอี้สีเหลืองตัวนี้
ก็โยมมาถือสิ่งบางช่วงนะเป็นพังคน

แล้วก็มีสร้างโรงทางอยู่มาเดินทางมา
เราก็มีให้โยมรับประทานอาหารตลอดเวลา
ก็คือทางวัดเราจะไม่มีเก็บเป็นค่าตัวค่าหัว

คือให้ก่อนมีแต่หลวงพ่อมีแต่ให้
ถ้าเราสมมุติเรารู้สึกแหละกลับบ้าง
เราดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นมันก็ไม่ลืมวัก
โยมก็มากลับมาทำบุญที่วัดได้
กุฏิสองชั้นล้อมรอบไปด้วยเงาไม้
แสดงให้เห็นถึงจริยวัตรที่เรียบง่ายและสมถะของหลวงพ่อจรัญ
แม้ในวันนี้ได้ละสังขาร
แต่คำสอนไม่เคยละไปจากใจลูกศิษย์ทุกคน
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
มันก็ไม่ดินวันที่นี่สิเครข่าวไทยรัฐทีวี